ขับกระบะตู้ทึบของคนอื่น
หนีข้ามจังหวัดไปเลย

ก็เลยสวมบทเงือกหนุ่มกระโดดลงคลอง

กระบะนี่ชนตู่คันนี้แล้วก็ไปชนรถ

แต่ว่าก่อนที่เขาจะกระโดดน้ำหนีการจับกลุ่มของตำรวจ

เขาไปขโมยรถในพื้นที่ปราจีนบุรี

อยู่ทางคู่ขนานถนนสามศูนย์สี่ในพื้นที่อำเภอกบินบุรี
รถกระบะตู้ทึบที่จอดอยู่เนี่ยฮะเขาเดินมาถึงปั๊บ
พอดีว่ารถคันนี้เสียบกุญแจคาเอาไว้แล้วเจ้าของไม่อยู่ที่รถ
เปิดประตูขึ้นไปแล้วเขารู้ได้ยังไงว่ารถนี้ไม่มีเจ้าของ
แล้วรู้ได้ยังไงว่ากุญแจเสียบคาไว้อยู่
ดูลาดเหลาก่อนหรือเปล่าตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนนะฮะ
โมงสี่สิบสามนาทีวันนี้ครับเดินข้ามถนนลัดเลาะมา
เปิดประตูขึ้นไปบนรถสตาร์ทเครื่องแล้วขับออกไปเลยครับ
เจ้าของรถไปแจ้งความสภ.กบินบุรีที่ปราจีนครับ
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งสตาร์ทรถขับออกไปแล้ว
หลังจากนั้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาคนก่อเหตุเนี่ยขับกระบะตู้ทึบที่ขโมยมา
เข้าสู่เส้นทางอำเภอพระพุทธบาทมุ่งหน้าอำเภอบ้านหมอที่สระบุรีครับ
หยุดอยู่ที่แยกไฟแดงสะพานช้างคือเขาขับข้ามจังหวัดมาแล้วนะฮะ
ระยะทางเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะขโมยรถคนอื่นมา มาจอดคาตรงนี้ครับ
รถยังจอดไม่สนิทปรากฏเจ้าตัวเปิดประตูรถแล้วกระโดดลงคลองหนีต่อครับ
แล้วรถเนี่ยไปเฉียวไปเฉียวชนรถคันอื่นด้วยมีทั้งจังหวะที่ตั้งใจเฉียวชน
และจังหวะที่พอเขาเปิดประตูแล้วหนีลงคลองรถไหลไปชนกับรถคันอื่นก็มีเหมือนกัน
คนก่อเหตุตัดสินใจเปิดประตูรถกระโดดลงสะพานครับคลองชัยนาทป่าสัก
ความสูงจากสะพานถึงแม่น้ำประมาณ สิบ เมตร แล้วลอยคอไปเรื่อยๆ
น้ำไหลเชี่ยวกรากครับแล้วน้ำก็น่าจะลึกด้วยฮะ
คนก่อเหตุตะเกียกตะกายไปเกาะอยู่กับป่าย่าริมตลิ่งแล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
และตำรวจในพื้นที่นำตัวขึ้นฝั่งมาได้เรียบร้อย
ตัดภาพมาตอนที่คุมตัวมาไว้ที่ท้ายกระบะตำรวจครับ
คนก่อเหตุทราบชื่อนายปิยพงศ์หรือนายอ้นอายุสามสิบเก้าเป็นคนโคราช
นี่ฮะเปียกมาล็อกมาแลกมาเลย เขาบอกว่ากระโดดน้ำหนีเพราะกลัว
ขโมยกระบะตู้ทึบมาจากปลาจีนแล้วขับข้ามจังหวัดมา
ถามไปถามมายังให้การรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
เพียงแค่ว่าเห็นคนขับกระบะตู้ทึบเขาเสียบกุญแจคาไว้ที่รถ
ก็เลยขับออกมาอ้างว่าจะกลับบ้านที่โคราช
เห็นงงแบบนี้เลยถามว่าเสพยามาเปล่า เดี๋ยวลองฟังดูฮะ อืม
ไม่เสพยาแล้วไม่กลัวตายหรอ
ไม่กลัวตายเหรอ ไม่ได้เสพยาตอบนักข่าวแบบนี้ฮะ แล้วถามว่าไม่กลัวตายเหรอก็กลัวอยู่ครับ
แต่ตอนนั้นคืออยากหนีฮะ ตอบนักข่าวว่าไม่ได้เสพยา
แต่พอตำรวจมาเค้นสอบเค้นถามยอมรับเสพยาบ้ามาสามเม็ดครับ
หอนยาหรือเปล่าเลยก่อเหตุเนี่ยตำรวจต้องตรวจสอบต่อแล้วล่ะฮะ
คุมตัวไปลงบันทึกการจับกลุ่มที่สภบ้านหมอในพื้นที่สระบุรี
เพราะมาเกิดเหตุตรงนี้ด้วยแล้วมีรถยนต์ชาวบ้านเสียหาย
ก่อนที่จะประสานตำรวจกบินบุรีครับที่จังหวัดปราจีน
เพราะเป็นจุดต้นเรื่องที่เขาไปขโมยรถมาเพื่อมารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็มีรถเก๋งที่กันชนด้านหน้าแตกเสียหายเนี่ยก็จะไปแจ้งความดำเนินคดี
เอาผิดกับคนก่อเหตุต่อไป
ในขณะที่เจ้าของรถกระบะตู้ทึบครับ
นายคำใสอายุ สี่สิบหก ปีบอกว่า
ช่วงเช้าขับกระบะไปจอดไว้ที่ทำงานหน้าบริษัท
แล้วลืมเสียบกุญแจคาไว้ที่รถเสร็จงานออกมากระบะที่จอดตรงนี้
อ้าวกระบะหายไปแล้วดูวงจรปิดอ้าวมีคนมาขโมยขับออกไปแบบนี้เลย
เขาเลยฝากเตือนครับ จากนี้ไปนี่คือบทเรียนที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีกแล้ว
และตัวเขาจะจำจนวันตาย อย่า ลืม กุญแจรถเสียบคาไว้ที่รถเด็ดขาดครับผมผมจะฝากเตือนภัยให้
ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีได้รถคืน มาแบบนี้นะฮะต้องระมัดระวังใช่ ใช่ค่ะ